มีกรณีที่ชายคนหนึ่งถูกฉมวกแทงปลาปักเข้าไปที่บริเวณกลางหน้า
หน้าผากตาช่วงหน้าเนี่ยคุณผู้ชมหมูน่ากลัวมากเลยนะคะ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การช่วยเหลือด้วย
จุดสอนอลาดกระบังได้เข้าช่วยเหลือชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ที่ถูกแทงด้วยฉมวกแทงปลาปักเข้ากลางใบหน้าเลยนะคะ
บริเวณจมูกตาและหน้าผากเนี่ยค่ะอาการสาหัสเลยนะคะ
ชาวบ้านก็พายเรือพาผู้บาดเจ็บมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่บริเวณริมคลองเจ๊กหลังตลาดไม่มีชื่อ
อยู่ตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเขตลาดกระบัง
กู้ภัยก็ช่วยกันนำตัวผู้บาดเจ็บขึ้นจากเรือ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ประสานรถกู้ชีพศูนย์เอราวัน
เบื้องต้นเนี่ยค่ะก็มีการสันนิษฐานนะคะ
ว่าน่าจะเป็นการทะเลาะวิวาดกันระหว่างพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอสอบถามผู้บาดเจ็บก่อนนะคะ

รวมถึงการสอบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าทางผู้บาดเจ็บก็ยังไม่สามารถที่จะให้การได้เนี่ยนะคะ